ท่านผู้ชมครับคดีที่มีเสียรับเหมาก่อสร้างที่ปลายพระยาจังหวัดกระบี่ถูกยิงเสียชีวิตตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ
มามอบตัวนะครับมามอบตัวแต่ว่ายังปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับ
ถ้าท่านยังจำได้นะครับคดีที่คนร้าย บุกไปใช้ปืนยิงนายสุวิทย์ พักสุธีโกศลอายุเจ็ดสิบปี
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพักสุธีโกศล การก่อสร้างและกระสุนเข้าลำคอด้านขวาทะลุแก้มซ้ายสองนัดนี่นะฮะ
นายสุวิทย์นะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตเกิด เหตุเกิดริมถนนปลายพระยาเขาต่อ ที่จังหวัดกระบี่เมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นผู้ตายถูกยิงขณะกำลังขับรถกระบะนะครับตรวจงานก่อสร้างถนนที่ประมูลงานได้อยู่นะครับ
เย็นเมื่อวานนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งสองคนคือนายพิชัยแก้วสามดวงหรือว่านายทองอายุสี่สิบหกปีกับนายอัมพรฉิมมีหรือในเพ้งอายุสี่สิบห้าปี
มามอบตัวกับตำรวจสพปลายพญาไปแล้วนะครับมอบตัวตั้งแต่เมื่อเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาให้กับสองคนทราบไปแล้วคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนกับการพาอาวุธปืนนะฮะ
ข้อหาต่างนะฮะสามข้อหานะครับ ซึ่งทั้งสองคนปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
มันมาจากการที่กลุ่มผู้ต้องหาเป็นคนสนิทกับเจ้าของบ่อนชนไก่
ในพื้นที่อำเภอปลายพระยาเป็นจุดที่ผู้ตายเนี่ย
ได้งานก่อสร้างถนนอยู่พอดีนะครับผู้ต้องหาก็ไปขอให้ผู้ตาย ทำถนนทางเข้าสนามไก่ชนเนี่ย
ให้เรียบร้อยเนื่องจากรถไม่สามารถเข้าออกได้ขออยู่หลายครั้งแต่ผู้ตายไม่ยอม
วันเกิดเหตุนะครับ ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะทาง ผู้ตายเนี่ยเขาก็ มาคุมงานก่อสร้างถนนอยู่นะครับ
เมื่อหกตุลาคมแล้วผู้ต้องหาสองคนนี้ไปเจอนะครับก็เลยไปพูดคุยด้วยอีกแต่ว่าตอนนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่าเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุผู้ตายขับรถผ่านมาพอไปคุยด้วยโต้เถียงกันนะครับ
ก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ผู้ต้องหาทั้งสองคนตอนนี้ให้การปฏิเสธนะครับ
บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นสพปลายพระยาเตรียมคุมตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไปนะครับ
และจะคัดค้านการประกันตัว ลูกชายผู้ตายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องทำงานแทนคุณพ่อนี่แหละ
คุมงานก่อสร้างถนนเส้นปลายพระยาเขาต่ออยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนั่นแหละฮะ
พอผู้ต้องหามามอบตัวนะครับแล้วบอกว่าปัญหาขัดแย้งก็มาจากเรื่องเนี่ย
ทางเนี่ยไปทับทางเข้าสนามชนไก่เขาแล้วเข้าไม่ได้ ค่ะ
ลูกชายผู้ตายบอกว่าเรื่องการขัดแย้งกับชาวบ้านเรื่องการสร้างถนนมันก็มีบ้าง
เพราะว่าเป็นเรื่องของการไม่ได้รับความสะดวก
แต่ถ้าเป็นไปตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก